คุณผู้ชมอยากให้ไปดูภาพภาพหนึ่งค่ะเป็นคุณลุงอายุหกสิบหกปีนะ
แกก้มกราบป้ายโรงพักสตึกที่บุรีรำเลยนะคะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตำรวจทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมไงคะ
ไปตามรถบรรทุกหกล้อของแกกลับคืนมาให้แกได้
แกโดนโกงค่ะเนี่ยแกกราบแบบเนี้ย
นี่ค่ะโดยเฉพาะตัวผู้กำกับนะฮะแกกราบเลยอะโอ้โหขอบคุณมาก
มากเลยนะคะที่ไปตามรถของแกกลับคืนมาให้ได้
ถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เอาชื่อคุณลุงก่อนนี่นี่แกก้มกราบผู้กำกับนะคะก้มกราบแบบนี้กราบแบบจริงๆเลยอะกราบ จากใจดีใจค่ะคุณลุงท่านนี้ชื่อว่าคุณลุงเดชคงรำนะคะตอนแรกดีใจไง
ก้มกราบป้ายโรงพักก่อนแล้วก็กราบผู้กำกับสภสตึกนะฮะลุงเดช
เต้นรถชื่อดังด้วยนะแล้วตกลงราคาขายกันที่หกแสนห้าหมื่นบาท
นี่รถคันนี้ค่ะที่แกเอาไว้ทำมาหากิน
แต่ก็ตัดสินใจไปขายให้กับเต้นรถมือสองนะคะ
ตกลงราคาคือ หกแสนห้าหมื่น บาท
แล้วเต็นต์รถบอกว่าเดี๋ยวจะถ่ายถอนรถออกจากบริษัทไฟแนนซ์ให้
แล้วนำเงินที่เหลือมาคืนให้ลุง สี่แสนห้าหมื่น บาท
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเต็นต์รถก็บ่ายเบียงค่ะ
ไม่ยอมจ่ายเงินคืนให้กับลุงนะคะ
แถมเอารถของลุงไปซ่อนที่นอกพื้นที่ด้วย
ลุงเดชแกก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจนะ
ให้ตำรวจไปช่วยติดตามรถคันนี้มาให้แกหน่อย
กระทั่งตำรวจสามารถไปยึดคืนมาได้นะคะ
แกดีใจมากไปฟังความรู้สึกจากลึกๆก้นหัวใจของลุงเดชหน่อยค่ะ ใจมากแล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณ เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยผมทุกคนเลยครับ
เป็นบุญที่ผู้กำกับท่านเดินเรื่องให้ ขอบคุณมากๆเลยดีใจมากๆเหมือนกับโอ้โห เงินหายเป็นล้านได้คืนนะครับดีใจมากที่สุด นี่ลุงเดชเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะ

ยังได้มิตรภาพที่ดีจากตำรวจด้วยนะคะ

เออได้เงินล้านกลับคืนมานะคะ
ทีนี้ประกาศชื่อดังผู้กำกับสพสตึกค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวัชิรวิทย์วันนาวันธานีนะคะ

บอกว่าต้องเร่งรัดคดีนี้
เพราะแม้ว่าจะเป็นช่วงหยุดยาวก็ต้องทำงาน
เพราะกลัวว่ารถบรรทุกคันนี้เดี๋ยวจะถูกเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่
แล้วหลบหนีไปอีกที่หนึ่งนะคะ
ส่วนว่าใครจะอยู่เบื้องหลังเต็นต์รถแห่งนี้หรือไม่อย่างไร
ต้องมีการขยายผลตรวจสอบต่อไป
เบื้องต้นค่ะตำรวจสพสตึกแล้วก็สพท่าตูม
ไปตรวจสอบยึดรถของลุงเดชมาได้นะคะ
จากท้องที่บริเวณคอกวัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เมื่อวานนี้
พร้อมกับนำหมายจับของศาลจังหวัดบุรีรำ
ไปจับกลุ่มนางวิการดาม่วงอยู่เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้
แล้วก็พบว่ามีชาวบ้านแจ้งความว่าถูกเต็นต์รถแห่งนี้โกงมากกว่าร้อยคดีนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีเจ้าหน้าที่ไปบุคคลเต็นต์รถแห่งนี้แล้ว

แล้วที่สำคัญพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊ก
อดีตนายตำรวจผู้โด่งดังก็เคยแถลงข่าว
จับกลุ่มเต็นต์รถแห่งนี้แล้วด้วยนะคะ
แต่ว่าหลังจากนั้นพอบิ๊กโจ๊กแกเงียบหายไป
รถก็กลับมา คัมแบ็คกลับมานะคะ
มาทำพฤติกรรมแบบนี้อีกค่ะ

โชคดีจังเลยคุณลุงเขาได้คืนเนอะนะครับ